พิธีโกนจุกวันที่สองซึ่งมักมีพิธีพราหมณ์ร่วมด้วยและอาจรวบรวมเด็กๆในละแวกเดียวกันมาโกนจุกเป็นงานใหญ่
วันนี้เด็กจะนุ่งขาวห่มขาว ซึ่งวงปี่พาทย์ก็จะยังคงมีบทบาทสำคัญในการบรรเลงเพลงในพิธีนี้อยู่อย่างต่อเนื่อง
เมื่อพระสงฆ์สวดชยันโตขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปลั่นของชัยแล้วผู้อาวุโสหรือพราหมณ์ในพิธีก็จะใช้กรรไกรตัดจุกเด็ก
ปีพาดจึงเริ่มบรรเลงเพลงโหมโรงช้าซึ่งมีเพลงสาธุการเหาะรัวกลมและชำนาญตามลำดับ
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน